คดีเรื่องของเด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแงกันบ้าง
ถือว่าเป็นการคลายปมให้กับสังคมคลายปมให้กับพ่อแม่
แล้วก็คลายมนธินให้กับคนขับรถไถที่โดนตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้
ว่าอาจจะเป็นคนทำให้น้องนั้นเสียชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดนะครับ
ชายสติไม่ดีรับสารภาพแล้วว่าพาน้องไปเล่นน้ำแล้วก็น้องนั้นพลัดตกน้ำจนเสียชีวิตไปนะครับ
จากกรณีที่น้องต้าแงวัยสองขวบนะฮะเป็นลูกของนายผิวกับนางหมอนะฮะ
เป็นแรงงานพม่าที่เดินทางไปเยี่ยมญาติแล้วก็หายไปในไร่อ้อยตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
กระทั่งช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมพบศพของน้องเสียชีวิตในร่องน้ำ
นะฮะแถวแถวไร่อ้อยแล้วก็นำร่างไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
พบไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่พบร่องรอยการถูกสัตว์กัดแทะตามร่างกายหลายแห่งนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีคมสรรสุมังเกษตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมออกมาตรงกัน
บอกว่าน้องต้าแงเนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำ
และจากพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมทั้งหมดพบว่า
มีชายสติไม่สมประกอบชื่อว่านายทองขวัญฉิมมาอายุสามสิบสองปี

ในฝนเนี่ยเขามีพัฒนาการทางสมองเทียบเท่ากับเด็กห้าขวบ
พาน้องต้าแงนเดินไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
พอตัวเองมีสติไม่สมประกอบ ก็เลยคิดจะช่วยไม่ได้
ก็เลยทำให้น้องต้าแงเสียชีวิต
โดยร่องน้ำที่เด็กตกลงไปลึกหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรกว้างเกือบสองเมตร
ขณะที่น้องต้าแงสูงเพียง แปดสิบเก้า เซนติเมตรทำให้น้องก็เสียชีวิตไปนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยพาให้ในฝนเนี่ยไปชี้จุดที่พาน้องไปเล่นน้ำ
แล้วก็กระจายกำลังค้นหาจนไปพบศพซึ่งในฝนเนี่ยชี้จุดถูกต้อง นะ
หลังค้นหาเจอศพทีมสืบสวนก็ใช้วิธีการบอกกับนายฝนว่า
ช่วยพาไปหาน้องจุดที่พบศพหน่อยนะฮะ
ซึ่งในฝนก็พาเดินไปถึงสองครั้ง
ก็ทำให้เชื่อได้ว่าในฝนนี่แหละพูดความจริงตามที่ให้การเอาไว้

เพราะว่าเขาเป็นคนที่อาจจะ
คือความคิดเขาช้าไงเหมือนเด็กห้าขวบ
ก็เลยต้องทดลองหลาย ๆ ครั้งว่าเขาจะยังพูดเหมือนเดิมไหม อ่า
ครั้งมันตรงกันแล้วมันก็เป็นจุดเดียวกันกับที่พบศพน้องต้าแงนะฮะ
ก็ทำให้ต้องใช้เวลาพอสมควร
สุดท้ายเนี่ยต้องมีการเก็บหลักฐานให้มันชัดเจน
เพื่อให้ไม่เป็นการปรักปรำในฝนด้วย
เพราะเขาสติไม่สมประกอบนะฮะ
เราไปฟังเสียงของตำรวจที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ส่วนระยะทางที่เด็กหายไปเนี่ยประมาณแปดร้อยสี่สิบเมตรคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ากิโลตามที่มีข้อมูลในการนำเสนอไปช่วงแรก
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า

แล้วก็เข้าออกได้หลายทางทำให้มันคาดเคลื่อน
คือถ้าเกิดเราเอา ห้า กิโลวัตต์เนี่ยมันเป็นทางรถ
มันเลยอ้อมแต่ถ้าเกิดว่าตัดตรงปุ๊บเนี่ย
มันแค่แปดร้อยสี่สิบเมตร นะฮะ ค่ะ

แต่เนื่องจากว่านายฝนนั้นเป็นชายสติไม่สมประกอบ
ก็เลยต้องส่งตัวไปที่สถาบัน
กัลยาณราช ราชนครินทร์นะฮะ

เพื่อให้แพทย์จิตเวทดูแลตรวจสอบก่อน

ว่าสามารถต่อสู้คดีเหมือนคนทั่วไปได้หรือไม่
แต่ถ้าเขาประเมินแล้วว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ก็ต้องรักษาแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการ
ทางด้านของพ่อแม่ของน้องต้าแง
ก็เข้าไปพบกับพันธุ์ตำรวจโท
ขวัญทูลปัญญาปิยวิทย์ร้อยเวรสพสะยายสม
ให้ข้อมูลเรื่องของข้อหาหลบหนีเข้าเมืองด้วย

โดยทางสถานทูตได้ประสานความช่วยเหลือ
ด้านคดีให้เป็นไปตามกฎหมายของไทยด้วย
ตำรวจสพสายสมเองก็รับตัวทั้งพ่อแม่ทั้งสองคน
ส่งต่อให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อส่งต่อแล้วก็ส่งตัวกลับประเทศ
ทำเรื่องเข้าประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะว่าครั้งนี้เขาเข้ามาผิดกฎหมาย
ส่วนศพของน้องต้าแงก็ต้องรอให้พ่อแม่เป็นคนจัดการ
ประท้วงที่วัดเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ
เชื่อว่าในฝนจะทำให้น้องต้าแงเสียชีวิต
วันนี้เนี่ยก็จะมีการรวมตัวอีกครั้งหนึ่ง

ชาวบ้านก็ไม่เชื่อแต่ว่าตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำแล้ว
ในฝนเขาเขาพูดออกมาเองว่าพาน้องไปเล่นน้ำ นะฮะ ค่ะ
ก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ